ผมพาไปที่อยุธยากันหน่อยครับแถวแถววัดหน้าพระเมนเป็นวัดเก่าแก่
แล้วก็เป็นวัดดังนักท่องเที่ยวก็เยอะชาวบ้านก็แยะ
ปรากฏว่าหลายคนหวาดภาวะผู้ชายคนนี้สะพายมีดยาวเลยนะฮะ
แล้วอ้างตัวเป็นเทพบ้างเป็นเจ้าบ้าง
แล้วจะจับทุกคนเนี่ยคือเอาให้จุก จะทำให้จุกเลย ฮะ
ไปดูวินาทีการจับกลุ่มตัวชายคนดังกล่าวฮะ นั่งลง
นั่งลงนั่งลง
คุณตำรวจเนี่ยนะฮะหมวกทองเนี่ยแล้วก็บอกให้หมอบครับ
ให้นั่งหลังจากนั้นก็เข้าชาร์จตัวเห็นไหมฮะด้านซ้ายของเขา
ไหล่ซ้ายสะพายอยู่นั่นคือดาบยาวนะฮะ
แม้ว่าเขาจะเอามือแตะไว้ที่หัวแล้ว
แล้วยอมยอมนั่งลงแล้วก็ตามแต่ยังขัดขืนอยู่ครับ
ตอนจังหวะที่จะใส่กุญแจมือเนี่ยครับ

ทันทีที่เจ้าหน้าที่เอามือไปแตะที่หมวกเขาจะจับขยับ
เขาบอกว่าอย่าแตะอย่าจับนะเดี๋ยวจะจุกแน่

ใช่ครับก่อนจะเนี่ยฮะเอามือไพร่หลังแล้วพาตัวออกไป
นี่ครับผู้ชายคนที่ก่อเหตุทำให้ชาวบ้านหวาดภาวะ
อายุห้าสิบปีมีอาการเหมือนคนคลั่ง
สะพายมีดดาบเดินกวัดแกว่งอยู่บริเวณแถว
ด้านหน้าวัดหน้าพระเมน
วัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอายุทยานู่นเลยนะครับ
เนี่ยฮะมีดดาบของเขาที่สะพายอยู่ที่ไหล่ซ้ายเมื่อกี้นี้

มีเหมือนคราบเลือดบริเวณด้านที่มันคมคุณผู้ชมคุณมิ้น
ตำรวจสภพระนครศรีอยุธยารับแจ้ง
ก็เลยต้องไปควบคุมสถานการณ์

มีปืนนะอยู่ที่บ้านเดี๋ยวจะโดน
เอายังไงดีเนี่ยมีปืนด้วยเหรอ
ตัวเนี่ยไปโรงพักแล้วส่วนของกลางว่าจะมีปืนจริงหรือเปล่า

แต่ว่าบ้านของเขาแหมมันน่าเศร้ามากเห็นสภาพไหมครับ
น้ำท่วมทางเข้าบ้าน ตำรวจต้องลงเรือ
พายเรือแจวเข้าไปแบบนี้ฮะ
เพื่อไปดูบ้านผู้ต้องหาและไปค้นหาของกลางเพิ่มเติม

โอ้โหทุลักทุเลมากครับนี่ฮะพายเข้าไป

พอไปถึงบ้านไม่พบปืนครับ
ถามพยานแวดล้อมทุกคนบอกตรงกัน
โอ้โหลุงคนนั้นน่ะเหรอที่สะพายดาบอะนะ

แล้วคุณตำรวจเชื่อไหมสองวันก่อน
ทำร้ายลูกเลี้ยง ทำร้ายลูกเขยแล้วก็เมีย

คนก่อเหตุเขาเอามีดไปฟันลูกเลี้ยง
แล้วก็ฟันลูกเขยแล้วก็เมียของลูกเขยสามคนเนี่ยบาดเจ็บนะฮะ

ส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อย
นายสราวุธอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นลูกเลี้ยงของคนก่อเหตุครับ

คนนี้ครับตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาล

ปลอกดาบฟาดเข้ามาจนหัวแตกเห็นไหมฮะ

เขาบอกว่าผมเนี่ยนะดุพ่อเลี้ยงไป

ก็วันนั้นจู่นะเขามากินข้าวบ้านผมสองรอบ

ผมไปทำงานมาทั้งวันอาบเหงื่อต่างน้ำ
หิวก็หิวบอกเมียให้หาข้าวปลาเตรียมไว้
พอมาถึงบ้านอ้าวเปิดหม้อข้าวดู

แล้วบ้านผมเนี่ยมีทั้งผมมีทั้งเมียมีทั้งลูก

คือทุกวันนี้ต้องไปขอข้าววัดมา
แล้วพอพ่อเลี้ยงทำแบบนี้ผมเลยเตือนว่า
พ่องั้นจากนี้ไปไม่ต้องมากินข้าวบ้านผมแล้วนะ

นี่นะฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยประมาณ

พี่เขยก็ โดนเมีย พี่เขยก็โดนเหมือนกันก็ คุม

เขาฟาดที่หัว ครับแล้วก็มีดมันแตก

กูเป็นกษัตริย์นะเดี๋ยวกูตัดหัวของมึงเลยนะ กูเป็นกษัตริย์นะ เดี๋ยวกูตัดหัวของมึงเลย พูดว่าไงนะ เอ๊ะทำไมเขาพูดอย่างนั้นนะ
ลูกเลี้ยงบอกว่าเขาอ้างตัวแปลกฮะ
ตัวเป็นเจ้าเป็นกษัตริย์เนี่ยแล้วก็มาทวงบุญ
คุณด้วยอะนี่นะฮะแล้วมีอาการเพี้ยนน่าจะเสพยาด้วย

ก็คือพี่เขยแล้วก็เมียของพี่เขยเนี่ยนะฮะ
อาการยังน่าเป็นห่วงอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
นายสราวุธเองก็เลยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกผมสามคนเนี่ย
ไม่ใช่เหยื่อสามคนแรกนะแม้แต่แม่ผมแม่แท้ๆเมียพ่อเลี้ยงเนี่ย

กระทืบเลยเหรอคะ เพราะว่ามาขอเงินเมียแล้วไม่ให้
พอไม่ได้เงินก็เลยโมโหก็เลยต้องพาแม่ไปโรงพยาบาล
ขอให้ตำรวจเนี่ยนำดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วส่งตัวบำบัด
เห็นว่าก่อนหน้านี้เคยถูกจับแล้วก็ปล่อยตัวออกมา
แล้วก็กลับมาก่อเหตุอีกอย่าให้เกิดขึ้นซ้ำรอยอีกเลยครับ ค่ะอืม